ซีเกมกันหน่อยนะครับในช่วงปลายปีนี้ดรกล้องศักดิยอดมณีก็ออกมาบอกแล้วนะครับ
ว่าเราอาจจะมีโอกาสเป็นเจ้าซีเกมค่อนข้างน้อยแต่จะโฟกัสไปที่กีฬาสากลครับ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับดรกล้องศักดิ์ก็บอกนะครับ
โอกาสที่ไทยจะกลับมาทวงเจ้าซีเกมคืนในการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์
บรรจุชนิดกีฬาที่ตัวเองถนัดเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ตัดประเภทกีฬาความหวังของไทยออกไปพอ
สมควรดังนั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
จึงไม่คาดหวังว่าไทยจะทวงเจ้าเหรียญทองคืนมาได้ในครั้งนี้
แต่กรกฐนะครับก็ตั้งเป้าหมายให้ไทยนั้นกวาดเหรียญ
จากกีฬาสากลให้มากที่สุดเพราะว่าจะสามารถต่อยอดไปสู่การแข่งขัน
ในระดับที่สูงกว่าทั้งเอเชียนเกมส์แล้วก็โอลิมปิกเกมส์ครับ เราไม่สามารถที่จะไปแข่งขันกับประเทศเจ้าภาพหรือว่าประเทศที่เขามีกีฬาชนิดแปลกๆได้แต่เราเน้นที่ผลการแข่งขันนะครับเรื่องของการแสดงความสามารถพัฒนาการของนักกีฬาในชนิดกีฬาที่เป็นกีฬาสากลจริงๆนะเราคิดกันถึงขนาดว่า
อาจจะต้องแยกตารางนะครับ ระหว่างกีฬาสากลกับกีฬาเหรียญโดยรวมนะครับ เพื่อได้เห็นภาพว่าเราทำผลงานกันได้ดีขนาดไหนนะครับ
อยากที่จะเน้นนะครับในเรื่องของกีฬาหลักที่เป็นสากลจริงนะครับ
ไม่ใช่เน้นในเรื่องของเหรียญรวมโดยรวม
ตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลชายกันด้วยนะครับในรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับทีมเอสโคล่าตัวแทนจากไทยนะครับก็ได้พักสองวันช่วงสงกรานต์แล้วก็ออกเดินทางไปแข่งขันที่ไต้หวันนะครับ โดยนาวากาศโทมนชัยสุภัชจิรกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะครับว่าทีมไทยอยู่สายหนักครับก็ใช้ดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่ตัวหลักมีแค่กฤษดาสมคเนเป็นกัปตันทีมชุดนี้
กับทางกฤษฎานินสวัยที่เหลือเป็นดาวรุ่งหมด
ส่วนการเตรียมทีมใช้เวลาแค่สองสัปดาห์แต่ก็ยังมั่นใจ
อาจจะมีปัญหาเรื่องทีมเวิร์คเพราะว่าผสมผสานกันจากหลากหลายทีม

ในรายการนี้นะครับแข่งขัน สิบแปดถึงยี่สิบหก เมษายน